เจาะแจ๊ริมจอ
ยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววซุปตาตามมามีอุ้มลักษณามาติดๆเลยนะคะ
ก็ลูกสาวคนสวยอย่างน้องดิสนีนี่ไง
เผลอแป๊บเดียวเป็นเจ้าจิ๋วสายคอนเทนต์ไปซะละ
คราวก่อนนู้นสัญญิงสัญญาไว้ดิบดี
จะโตขึ้นอีกกี่ปีดิสนี่ก็ไม่มีแฟน
แต่จู่ดูท่าดูดิสเขาจะเปลี่ยนใจแล้วนะ
มัมมี่อุ้มลักษณะว่าไง

ไม่เอาทุกอย่างเลย
ว่าจริงเหรอ ไม่เอาทั้งขาวทั้งดำเลยเหรอ? จริง

ใช่เราอะต้องใส่แมสด้วยนะ
แต่แต่คนเยอะมากต้องใส่แมสด้วยนะ
โหมาเป็นคำคมซะด้วยนะคะดิสนี่
มีคนในใจเยอะขนาดนี้
เห็นทีต้องระวังโควิดใส่แมสให้มิดชิดด้วยนะจ๊ะตัวเอง